เหตุเกิดตีสองตำรวจภูทรเมืองตราดครับ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านเช่า
เลขที่ยี่สิบสามเนี่ยครับประตูเป็นรูนี่ โอ้นี่ค่ะ
ฮะนี่ประตูไม่ได้เปิดอยู่นะครับเห็นไหมฮะ
คือถูกทุบ อืม ถูกทุบโหวตรงกลาง
ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวครับห้องแถวเลขที่ยี่สิบสาม
ตำรวจก็ส่งสายตรวจไปเอาไปรีบดูไปดูหน่อย
นี่แหละครับสภาพห้อง มีนางสาวบีนามสมมุตินะครับ
ส่วนคนก่อเหตุไปแล้วครับไปแนบแล้ว
ตรวจสอบในห้องเช่าพบข้าวของกระจัดกระจายเกลือนไปหมดเลย
นางสาวบีนี่เล่าบอกว่าเธอเนี่ยเช่าห้องอยู่กับแฟน
แต่วันนี้เนี่ยนางสาวเอมาขอนอนด้วยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเธอกับนางสาวเอนั่งเล่นกันอยู่นะ
มีนายแสนรักอายุยี่สิบเอ็ดปีแฟนเก่าของนางสาวเอ
โทรศัพท์มา บอกว่า จะมาหาเอนะ
จากนั้นในแสนรักก็แหม่มาทันใจจริงครับคุณผู้ชมครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าห้องเช่าแล้วก็พังประตูเข้ามา
ตอนนั้นเธอรีบล็อกประตูฮะแล้วไปปลุกเพื่อน
แล้วก็แฟนของเพื่อนซึ่งเป็นผู้ชายที่มามาด้วยกันเนี่ย
ให้มาช่วยหน่อยจนเกิดการต่อยกันครับ
เธอรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจหลังจากโดนต่อย
นายแสนลักษณ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปครับ
มากพักหนึ่งเขาเขย่า

จนมาตูมทางแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาจะทำร้ายแฟนเพื่อน

แล้วทีนี้หนูก็เลยปลุกแฟนแล้วหนูก็รีบวิ่งออกมาคุยกับตำรวจ
แล้วเขาก็แบบว่าต่อยกันเขาเปิดแฟนหนูก่อนเลย

สองคนค่ะ สองคนครับอีกคนนึง

อีกคนนึงเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิงเขาพูดแบบเนี้ยแล้วทีนี้แต่ว่าคือเขาก็จะวิ่งเข้ามาทำผู้หญิงอะนะคะ นางสาวเอ